นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่คนโพสต์เนี่ยเป็นเจ้าของแมวเองด้วย

แล้วบอกว่าธาตุพามาเล่นน้ำ
ตัวเนี่ยเป็นแมวพันเปอร์เซียไปเที่ยวทะเลค่ะ
แต่ก็กลับนำแมวใส่กรงขัง
แล้วก็เอาไปอยู่ในน้ำทะเลนี่แหละ ระบุว่าดีใจจังทาสพามาเที่ยวทะเล เหมือนพูดแทนน้องแมวอะนะอย่าเรียกว่าเที่ยวเลยค่ะทำแบบนี้ลอยทะเลมากกว่า ลอยทะเลอยากเหรอคะเฟื่องระ ดา เอออยากจะเอาแมวนั้นไปลอย ทะเลไม่ไม่ ดีไม่ดีไม่ลอยไม่ดี แบบนี้ ใช่ นะคะ ดูแล้วน่าสงสารแมวอะ จริงๆ
ซึ่งเขาก็โพสต์ภาพนี้เนี่ยไปยังกลุ่มคนรักแมวบน เฟซบุ๊ก
ทำให้โอ้โหคนที่ตามเพจก็คือรักแมวมากๆอยู่แล้วเป็นทาสแมวกันนะคะ
ทำให้โดนวิจารณ์อย่างหนักว่านี่เป็นการกระทำทารุณต่อสัตว์
แล้วก็แชร์ต่อกันไปเยอะเลยในโลกออนไลน์ค่ะ
เกิดประเด็นแบบนี้ขึ้นมาทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี
ก็สอบถามไปยังนายสัตวแพทย์พงเทพเอกอุดมชัยนะคะ
ซึ่งก็เป็นนายสัตวแพทย์ชำนาญการกรมประสุทธิ์
เปิดเผยว่าไม่ทราบเจตนาของเจ้าของแมวว่าทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร
แต่มองว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยยังไงก็เข้าข่ายทารุณกรรมสัตว์
เพราะว่าการนำแมวไปแช่น้ำทะเลเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้แช่ลึกนะคะ
ไปผิวๆไปลอยแบบเนี้ยแต่ว่าผิวของแมวมีความบอบบาง
อาจจะทำให้ขนร่วงได้ นอกจากนี้นะคะ ถ้าน้ำเข้าปากเข้าตาก็อาจจะทำให้แมวเนี่ยไม่สบาย
แล้วถ้าขึ้นจากน้ำเค็มแล้วไม่ได้อาบด้วยน้ำจืด ก็อาจจะทำให้ผิวหนังของแมวเกิดอาการแสบได้ค่ะ
คุณหมอฝากด้วยว่าธรรมชาติของแมวเนี่ยไม่ใช่สัตว์ที่ต้องอาบน้ำหรือโดนน้ำมากนัก
แต่ต้องมีการชำระร่างกายบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งแมวสายพันธุ์ที่มีขนยาว
ควรจะซักสัปดาห์ละครั้ง เพราะว่าแมวเนี่ยสามารถทำความสะอาดตัวเองได้ถึงผิวหนัง
ถ้าเป็นแมวขนสั้นเนี่ยบางทีเราปล่อยเขาตามธรรมดาเลยเขาก็จะแบบเลียตัวเองทำความสะอาด ได้ เอง อืม อาบน้ำตัวเอง
ใช่ค่ะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ หลังจากโดนถล่มเรื่องนี้บนโลกโซเชียล
ชายคนนี้เขาก็ลบภาพออกไปแต่ก็ไม่ทันแล้วล่ะว่ามีคนแคปไปแชร์ต่อวิจารณ์กันเยอะนะคะ
แต่ก็มาโพสต์ภาพอัปเดตน้องแมวทั้งสองตัวอีกครั้งหนึ่ง
บอกว่าตอนนี้ยังปกติดีมีความสุขไม่ได้ถูกกลั่นแกล้งทารุณใดๆ
พอดีว่าถ่ายรูปไว้เผลอโพสต์ไป คนไม่รู้จักไม่รู้หรอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย

เลี้ยงแมวยังไงรักขนาดไหนเป็นทาสแมวเหมือนกันยังไงก็ขอโทษทุกคนด้วยครับอันนี้
เป็นภาพแบบเวอร์ชันนอนอยู่ในกรงอาจจะกรงเดียวกันแต่ ว่าอยู่บนบก แล้ว หน้า บู้ คือดูหน้าก็ดูไม่ออกว่าอารมณ์ไหนไงไม่รู้ว่า เพราะหน้าเขาเป็นแบบนี้แล้วแต่ ว่าจริงๆดันเลือกแมวที่ขนฟูที่สุดด้วยนะเป็น เปอร์เซีย อืม
แต่ว่าคือถ้ารักแมวจริงน่าจะรู้นะว่าหนึ่งการขังกรงเขาก็ไม่ชอบอยู่แล้ว
ยิ่งไปขังกรงแล้วเอาไปไว้ในที่ที่เขาออกไปไหนไม่ได้
แล้วเขาไม่คุ้นเคยได้อย่างที่รู้กันว่าแมวไม่ได้ชอบน้ำขนาดนั้น
มันก็มันทำให้เขาอึดอัดได้บางทีเรื่องของอารมณ์เรื่องของความเครียดทำให้เขาก้าวร้าวได้เหมือนกันเนาะ
ใช่อาจจะแปลว่ารักแต่อาจจะยังไม่ได้ศึกษาถึงพฤติกรรมที่แท้จริงของน้องแมวของตัวเอง
นะคะ เพราะว่าจากแคปชั่นที่เขียนอะไรเงี้ยเหมือนเขาก็วงแบบเหมือนทำให้เป็นแก๊กน่ารักน่ารัก
ไม่ได้ตั้งใจแหละแต่ว่าเป็นความรู้ใหม่นะคะ
นายสัตวแพทย์เราไปสอบถามมาให้แล้ว แมวไม่ชอบโดนน้ำนะคะ อืม